น้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนนะฮะที่นครปฐม ค่ะ
ถ้านับวันวันนี้เนี่ยวันที่สิบเอ็ดแล้ว

อย่างที่ทราบนะฮะ น้องหายตัวไปจากบ้าน ห้ากุมภาพันธ์ ค่ะ
ช่วงเจ็ดแปดโมงเช้า นี่คือคลิปภาพต่างนี่ฮะ
ที่แม่ของเด็กเนี่ยถ่ายเอาไว้น่ารักเชียวล่ะ
บอกนอนหลับกันอยู่เช้าบ้านเป็นร้านขายของด้วย
ไม่มีประตูหน้าต่างเอาผ้าเนี่ยมากั้นเอาไว้ เป็นเหมือนม่านกั้น
ก็ไม่รู้นี่ยังหาไม่เจอเลยค่ะนะเราก็ตามกันมาหลายวันนะครับ
หลักฐานข้อมูลต่างพยานแวดล้อม
เดี๋ยววันนี้ให้ท่านผู้ชมดูนี่ดีกว่านะฮะ

เราได้ภาพล่าสุดที่ตำรวจดึงขึ้นมา
จากโทรศัพท์มือถือของพุทธและนิ่ม

เห็นแต่ภาพความสดใสของน่ารักต่างของน้องต่อมาตลอดใช่ไหม
ตำรวจบอกนี่คือภาพล่าสุดเลยนะฮะ

บาดแผลที่ปากมันเห็นได้ชัดว่ามันมีเยอะมาก
ก่อนหน้านี้เราเห็นคราบเลือดที่หมอนของเด็ก
แม่ของเด็กบอกอ๋อลูกชายปากแตกอากาศหนาว

เลือดมันเยอะกว่าเด็กแปดเดือนแล้วแบบปากแตก

เพราะถ้าเกิดว่าเราปากแตกจริงเลือดมันน่าจะนิดเดียวเนอะไม่น่าเยอะอะ
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเลือดมันซึมไปถึงแบบหมอนข้างล่าง
แล้วมาได้ภาพจากมือถือของพ่อกับแม่เด็ก
อุ้ยทำไมมันบาดแผลเยอะอย่างเงี้ย อ่านั่นสิ

คางที่ปากเนี่ยมันมีร่องรอยฟกช้ำด้วย

นี่นะฮะนี่เป็นภาพล่าสุดของเด็กนะฮะ

ไม่ใช่ภาพเก่านะตำรวจดึงมาได้นะฮะ

นี่ คือมันเหมือนรอยฟกช้ำเหมือนบาดแผลผู้พอง
ตามใบหน้าตามผิวหนังซึ่งมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
คือถ้าเมื่อกี้ไปดูตรงภาพเนี่ยตรงนี้คล้ายกับแบบรอยเล็บรอยอะไรมา
อันนี้ขวัญคาดเดานะส่วนตรงปากที่เราเห็นตอนแรกลักษณะเหมือนเป็นรอยตุ่มพุพองเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกอะ
มันก็อาจจะเป็นได้ผู้พองใช่ไหม

ซึ่งตำรวจบอกเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นร่องรอยการถูกทำร้ายหรือมันเกิดจากอะไร

แล้วจนถึงวันนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าน้องต่อเป็นยังไงอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไง
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปวันนี้ ยังได้เบาะแสเพิ่มมาอีก

เบาะแสจากแฟนข่าวของเรานี่แหละ

คุณเจี๊ยบนะฮะคุณเจี๊ยบเนี่ยอยู่ที่นครปฐมนี่แหละเป็นชาวนครปฐม

นี่ ไปเห็นเบาะแสชายต้องสงสัยสองคนขี่จักรยานยนต์แล้วอุ้มเด็ก

ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช่น้องต่อหรือเปล่านะแต่ดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วมีเบอร์ของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านบอกใครเห็นน้องต่อได้เบาะแสอะไรเนี่ยโทรมาหาผู้ใหญ่ได้เลยนะ
เธอก็เลยโทรไปตามเบอร์นี้ที่เราขึ้นเอาไว้ เบอร์นี้เลย

เพราะพยานที่ให้เบาะแสนี่มันเยอะเหลือเกิน นี่ฮะแต่คุณเจี๊ยบบอกเอาละขอเป็นเป็นหนึ่งในพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสก็แล้วกัน อืม
ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ คุณเจี๊ยบพาไปดูนี่นะฮะจุดที่เจอจักรยานยนต์ต้องสงสัยคือจุดนี้เลยนะครับ อืม
พอแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกเรามาเราก็นี่ฮะไปหาคุณเจี๊ยบเลย

จุดนี้ห่างจากบ้านน้องต่อสามสิบห้ากิโลเมตร
แต่เส้นทางมันเชื่อมถึงบ้านน้องต่อได้
มันวิ่งไปถึงเส้นแบบเรียบคลองชลประธานอะ

ต้องสงสัยผู้ชายสองคนขี่มาด้วยกัน

คุณเจี๊ยบบอกเห็นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์

สองวันหลังจากที่น้องต่อ

วันนั้นคุณเจี๊ยบบอกเพิ่งกลับมาจาก
กาญจนบุรีช่วงสี่ทุ่มนะ

รูปร่างทวมสวมเสื้อ

ส่วนคนซ้อนท้ายผู้ชายเหมือนกัน

มีเด็กตัวเล็กนั่งอยู่กับผู้ชายที่เป็นคนซ้อน

ซึ่ง คนซ้อนท้าย รูปร่างหน้าตาสีผิวเนี่ย มันละ
ไม้คล้ายกับพุทธพ่อของน้องต่อ แต่เธอ อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้ยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่นะ แต่บอกคล้าย
แล้วเด็กก็ตัวเล็กนิดเดียว เหมือนน้องต่อ อ่า

ต่อ รถที่พี่สงสัยอยู่ตรงนี้รถรถมอเตอร์ไซค์นะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์แหละท้วมหน่อย
แต่คนข้างหลังอะแลผอมหน้าตอบแต่ตัวดำอะ
เด็กนั่งส่วนทางซ้ายนั่งตักแถบขาซ้าย
นั่งขาดสายเหมือนเด็กหลับอะ สงสารนะเนอะอะไร
ทีนี้เราก็ต้องไปดูแล้วครับว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะฮะ
คุณเนติชาวก็ไปหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ในคืนวันนั้นนะครับเจ็ดกุมภาพันธ์ ในระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ตามเวลาที่คุณเจี๊ยบบอกจะเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ผ่านถนนเส้นทางนี้เนี่ย
คือมันขี่ผ่านน้อยมากครับ
คลิปแรกกล้องวงจรปิดเห็นจักรยานยนต์คันแรกขี่ผ่านตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
คุณเจี๊ยบบอกเห็นประมาณสี่ทุ่ม
จักรยานยนต์คันนี้ก็ขี่ไปด้วยความเร็วปกตินะฮะ
จากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีเห็นจักรยานยนต์คันที่สองขี่ผ่านมา

แล้วก็ตามมาด้วยคันที่สามคันนี้ขี่เร็วหน่อย
ถ้าเทียบเคียงเวลาที่คุณเจี๊ยบบอกตอนสี่ทุ่มเนี่ย

แต่คุณเจี๊ยบบอกเขาเจอตอนที่เจอเนี่ยเขาจอด อ่า จักรยานยนต์คันนั้นเนี่ยที่คุณเจี๊ยบเจอบอกจอดนะฮะ อ๋ อ ซึ่งไม่รู้ว่าแม่คือถ้า ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีเนี่ยจะมีคันที่สี่มานะฮะ คันนี้มาช้าๆนะครับ
คือในหนึ่งชั่วโมงมาแค่สี่คันนะฮะ
ซึ่งมันก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า
มันจะใช่หรือไม่กับจักรยานยนต์ที่คุณเจี๊ยบบอกว่าเห็นนะฮะ
นี่ครับ ออกมาจอดอยู่นะฮะแต่ไม่ได้จอดนะฮะสี่คันนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับวันนี้ตำรวจเนี่ยได้ เรียก พุทธกับนิ่ม
พ่อกับแม่ของน้องต่อไปสอบปากคำอีกนะฮะค่ะคือสอบทุกวันเลยนะฮะนี่ฮะ
วันนี้ก็ไปอีกนะครับ ซึ่งทั้งสองคนก็มีท่าทางเคร่งเครียดและอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
เพราะถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำทุกวันใช้เวลาวันละหลายชั่วโมง
และทั้งสองคนยังยืนยันเหมือนเดิม ว่าลูกชายคือน้องต่อ
ลูกชายวัยแปดเดือนหายไปจริงแบบไม่รู้เรื่องจริง
ยืนยันว่าพูดไปเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดแล้วก็ขอพูดเหมือนเดิมไม่ได้โกหก
ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจ เชิญตัวลุงรุ่งนะลุงรุ่งนี่อายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นลุงของพุทธพ่อของน้องต่อ เชิญมากับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นลูกสาวของลุงรุ่งนะครับเสื้อขาวนี่นะฮะ มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากทราบข้อมูลว่าทั้งสองคนเนี่ย
เคยบอกพ่อกับแม่ของน้องต่อว่า

ลุงรุ่งบอกว่าเมื่อวานนี้นิ่มกับพุทธเนี่ย
ให้ข้อมูลว่าลูกสาวลุง
เคยพูดว่าถ้าเลี้ยงลูกไม่ไหว
ให้บอกนะเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงเอง
เนี่ยนิ่มกับพุทธไปบอกตำรวจว่าอย่างนี้
วันนี้ตำรวจก็มาเชิญลุงกับลูกไปเลย
ซึ่งลุงรุ่งบอกลุงไม่รู้เรื่องจริงไม่เกี่ยวข้องจริง
เมื่อสี่กุมภาพันธ์เนี่ยลุงกับลูกสาวเนี่ย
นั่งกินหมูกระทะอยู่ด้วยกันนะ
กินหมูกระทะเสร็จลูกสาวลุงก็กลับไปบ้านที่กรุงเทพ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ตอนเช้าห้ากุมภาพันธ์ที่เด็กหายเลย อ๋อไอ้วันที่สี่เขามามากันมากินหมูกระทะกัน ครับครับ แล้ววันที่ห้าต่อหาย อ๋อวันที่สี่มากินหมูกระทะกัน ใช่ไหมครับ แล้ววันที่ห้าลูกสาวลุงกลับยัง กลับในวันที่สี่นะครับ เพราะ ครับครับ ไอ้พุทธมันกล่าวหาว่าขอไปเลี้ยงขอ อ๋อกลับตั้งแต่วันที่สี่แล้ว
เขาไม่ได้พูดหรอกส่วนตัวผมนะผมก็บอกว่าผมไม่เชื่อยังไงผมก็ไม่เชื่อ ว่ามีคนมารักนะ

ผมมั่นใจ ว่ามันไม่มีใครมารัก

ทุกวันนี้เราติดตามข่าวสารเรื่องของน้องต่อกันอยู่
หลายท่านเห็นภาพล่าสุดที่ตำรวจ
เอาขึ้นมาจากโทรศัพท์มือถือของพ่อกับแม่เด็ก
บอกเอ๊ะทำไมดูน้องต่อดูผิวคล้ำ

ค่ะ นะฮะ
แล้วตอนที่อยู่ในคลิปในภาพต่างที่เราเห็นมาตั้งแต่วันแรกเนี่ย

คือนิ่มเนี่ยแม่ของน้องต่อบอก
หลายภาพหลายคลิปเนี่ยเธอใช้แอปอะนะ
มันก็จะไม่เหมือนกับภาพจริงหรือว่าตัวจริงของลูกชาย นะฮะ
ตำรวจตอนนี้แบ่งการสืบสวนออกเป็นสามกลุ่มนะฮะ
ทีมสืบสวนในการตามหาน้องต่อ
ตอนนี้ยังถือว่าเป็นเรื่องของเด็กหายอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ชุดแรกเนี่ยลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านนะ
ตามเบาะแสของชาวบ้านที่เป็นพยานแวดล้อมหรือการแจ้งเหตุจากพลเมืองดี
ที่เห็นบุคคลต้องสงสัยหรือรถต้องสงสัยที่จะพาเด็กไป
กลุ่มที่สองเป็นชุดที่นี่ฮะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างที่คาดว่าจะมีคนพาเด็กไป
เบาะแสจากพลเมืองดีหรือว่าชาวบ้าน
และชุดอีกชุดหนึ่งนะฮะเป็นชุดที่สาม ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
และข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ ของพ่อกับแม่เด็ก
ครอบครัวเด็ก เครือญาติเด็ก เพื่อดูเบาะแสการเชื่อมโยงต่าง
ของเหตุที่เด็กหายตัวไป
นี่ความคืบหน้าวันนี้นะครับเรื่องของน้องต่อวัยแปดเดือน

ตอนนี้ยังไม่รู้เป็นยังไงเลยเนี่ย แล้วคุณผู้ชมนะที่ดู
แต่บิ๊กโจ๊กบอกก็ต้องเอาให้เอาให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ขณะนี้ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แต่เชื่อว่าพ่อกับแม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
นั่นสิเป็นห่วงน้องนะคะ